หรือว่าจะได้ไม่ให้แบบหลังคามันต้องรับภาระหนัก
ในการที่ฝนมันตกลงมาก็ ทำรางน้ำ ค่ะ
ฝนทำลางน้ำฝนก็ต้องได้ลางน้ำฝน

บ้านนี้ทำรางน้ำฝนแล้วได้รางน้ำล้นฮะ นี่แหละครับ โอ้โห เปียกทั้งบ้านเลยฮะ
หมดอะพังหมดอะของตรงเนี้ยตู้ก็ผูอะนะครับเขาบอกว่าจ้างช่างผิดนะฮะ
เจ้าของบ้านต้องมาคิดหนักเลยกุมขมับเพราะเจอปัญหาไม่รู้จบคลิปนี้เกิดขึ้นที่บุรีรัมย์ครับคุณผู้ชมฮะ
เจ้าของติ๊กต๊อกเธอบอกว่าเธอจ้างช่างมาทำรางน้ำฝนนะฮะที่หลังคาห้องครัวตอนติดต่อมานะคุยกันดิบดีเลยนะ
ช่างก็รับรองอย่างดีงานคุณภาพพี่งานคุณภาพงานดีไม่ต้องซ่อมไม่ต้องแก้แถมช่างเนี่ยมั่นมีความมั่นใจสูงเจ้าของบ้านจะเอาแบบนี้แบบนั้นช่างบอกไม่ได้ เอาแบบผมนี่ พี่เชื่อผมนี่พี่เชื่อผมนี่แบบผมเนี่ยรับรองว่าใช้งานได้ดีใช้งานได้นาน นะขอให้ตามใจช่าค่ะ งได้ไหมแถมช่างยังเบิกค่าจ้างไปหมดแล้วด้วยแต่งานยังไม่เสร็จนะครับแล้วให้ช่างคนอื่นมาเก็บงานต่อสุดท้ายครับพอฝนตกรางน้ำฝน
เป็นรางน้ำล้นแบบนี้ฮะ ชาวโซเชียลมีเดียนะครับเข้ามาแสดงความเห็นใจแล้วก็ช่วยกันวิเคราะห์หาสาเหตุว่าทำไมมันเกิดแบบนี้มีการตั้งข้อสงสัยบอกว่ารางน้ำฝนมันอาจจะเล็กไปมั้งฝนมันตกลงมาเยอะฝนลง ลงมาหนักมาแล้วก็เลยล้นนะบางคนบอกว่ามีเศษใบไม้มาไปอุดอยู่ในรูไอ้ทางน้ำลงหรือเปล่าระบายไม่ทัน
หรือเปล่า แต่มีหลายคนบอกว่าจ้างช่างผิดคิดจนหัวแตกนะครับเจอแบบนี้แก้กันยาวครับดูท่าทางแล้วนะครับ แต่มันขนาดนี้เลยเหรอ